ติดตามข่าวเศร้าของคุณอ้ำอธิชาตินะคะที่เพิ่งจะสูญเสียคุณพ่อไป
เนื่องจากว่าเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำ
ทำให้เกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตก
เสียชีวิตลงเมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้ด้วยวัยเจ็ดสิบปีค่ะ
ที่ต้องสูญเสียคุณพ่อวีรพงษ์ชุมมานนท์ด้วยวัย เจ็ดสิบ ปี
ที่เสียชีวิตลงด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตก

หลังประสบอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำ
และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตั้งแต่คืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
โดยครอบครัวชุมมานนท์มีกำหนดตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพ
ที่สาราทักษินาประดิษฐ์วัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารบางเขน
ก่อนจะมีพิธีชาปนกิจศพในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ค่ะ